ไปกันต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยอุ้ยสาวคนนี้ฮอตมากนะคะ
ฮอตในที่นี้ก็คืองานค่ะมาไม่เว้นแต่ละวันเลยสำหรับสาวสวยโบเมลดาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งงานละครเอ่ยอีเวนต์เอ่ยรวมไปถึงงานพรีเซนเตอร์อีก
เรียกว่ามีเจาะคิวให้ได้เห็นกันแบบยาวอาจจะเป็นเพราะความสวยของนางด้วย
จะเป็นเพราะว่าการแบบการตอบคำถามสื่ออะไรแบบนี้ด้วยแล้วจะบอกว่าไม่ได้ปังแค่คนเดียวนะ
พาหวานใจอย่างหนุ่มอเล็กปังไม่แพ้กันค่ะจนหลายคนยกให้เป็นคู่รักพากันปัง
เอองานนี้เมื่อได้เจอตัวสาวโบก็เลยต้องถามถึงเคล็ดลับหน่อยว่านอกจากจะพึ่งพาความสามารถของตัวเองแล้วเนี่ย
โบโบได้มูบ้างไหมเพราะว่ายุคนี้ไม่มูอยู่ได้ยังไงเนาะ
ซึ่งสาวโบบอกว่าจริงหนูก็ไม่ได้เน้นมูขนาดนั้นแต่ว่าเน้นทำบุญแล้วก็ขอพร
ซึ่งเคล็ดลับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ขอยังไงให้สมหวังแบบโมเบลดาลองไปฟังดูค่ะ
ตั้งแต่หลังโควิดมาดีกว่า
ฉ่ำเลย ฉ่ำเลย ทำทุกวัน แต่ก็ลารี่ค่ะ
เออ ส่วนไหนอะ มันเหมือนแบบยิ่งคบกันแล้วมันงานเยอะทั้งคู่เลยค่ะ
ก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีก็รับไว้สาธุ
พี่เล็กไม่ค่อยมูค่ะโบก็ไม่ค่อยมู

ขอก็ขอให้สมปรารถนาในทุกด้านนะคะ

ส่วนเหตุการณ์ฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่เอ็นข้อเท้าฉีกจำได้ไหมจนต้องรักษาตัวมานานหลายเดือน
ล่าสุดค่ะน้องโบบอกว่าเดี๋ยวรอเช็คกับทางคุณหมอก่อน

คือถ้าต้องผ่าตัดตอนนี้โบก็เตรียมใจแล้วล่ะ

ต้องรออีกประมาณ เดือนกว่าค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าเอ็นที่มันขาดไปสองเส้น

แต่ถ้าไม่เชื่อมก็ต้องผ่าตัด

หมอก็บอกว่าหมอก็พูดตามบทหมอเหมือนกันครับ
เส้นเอ็นข้อเท้าขาดเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะ
แต่คนที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มามันจะลำบากมากในการใช้ชีวิต
อย่างโบเองต้องรับงานต้องร้องเพลงต้องเต้นอะไรอย่างนี้

อายุยังไม่เยอะรักษาแบบทันท่วงทีน่าจะแบบฟื้นตัวได้เร็วนะ